เขาเห็นเหมือนคนที่ใส่ชุดลำละคร

พอจะดูปุ๊บนางลำสองคนเนี่ยหันมามอง
จอยชวนชื่นไม่มีค่าเทอมลูก

ได้แล้วเป็นงานที่ได้เงินก้อนด้วย
งานนั้นได้เกือบเกือบแสนนะคะ โอ้โห มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที